สิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางไปชมสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในโลก

เพราะว่าช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมามีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวสัปดาห์นี้ค่ะ
ประเทศจีนได้มีพิธีเปิดสะพานกระจกที่ยาวที่สุด
และถือเป็นสะพานแขวนที่สูงที่สุดในโลกไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ในเมืองจางเจียเจี้ยมณฑลหูหนานประเทศจีน
โดยจะเปิดให้ประชาชนสามารถเข้าชมความงามของสะพานแห่งนี้ได้ภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
สะพานกระจกแห่งนี้ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิสราเอล
และได้สร้างเสร็จไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วด้วยมูลค่าถึง สาม ล้านสี่แสนดอลลาร์สหรัฐ
หรือคิดเป็นเงินไทยนะคะ สิบเก้า ขออภัยนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท
ส่วนความกว้างค่ะอยู่ที่ หก เมตร ความยาว สี่ร้อยสามสิบ เมตร
สูงจากพื้นดินสามร้อยเมตร
สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากที่สุด แปดพัน คนค่ะ
โดยพื้นที่ของสะพานนั้นปูด้วยแผ่นกระจก เก้าสิบเก้า แผ่น เป็นแผ่นกระจกใส สาม ชั้นซ้อน
สำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้าชมนะคะจะต้องปฏิบัติตามข้อห้ามสองข้อห้ามด้วยกันนะคะ
ก็คือข้อแรกค่ะห้ามใช้ไม้เซลฟี่
ข้อที่สองห้ามใส่รองเท้าส้นสูงขึ้นชมสะพานค่ะ